ครับ
มาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองนะครับครับผม
กรรมการอำนาจสายฉลาดให้ฝ่ายแดง สี่สิบแปด ฝ่ายน้ำเงิน
สี่สิบเก้า ส่วนกรรมการสัญญารัตนภัยวงศ์กับกรรมการนรินทร์ผ่องฮิรันให้เสมอกัน สี่สิบแปด ต่อ สี่สิบแปด ครับ
โอ้โหคู่นี้เสมอสองเสียงน้ำเงินชนะหนึ่งเสียง
นี่ในเวทียังคุยกันไม่จบเลยยังเถียงกันไม่เลิก
เออมวยคู่นี้เดี๋ยวต้องมีไฟล์แตกหักเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะลงคิววันไหนครับ
ส่วนมวยคู่รองการถ่ายเท่าสดตอนนี้บนเวทีก็พร้อมแล้วนะครับ
จะเจอกับซ้ายช้างถีบเชอรี่ดวงใจพ่อติดตามวิทยา
ฝ่ายแดงแสบซ่าฆ่าไม่ตาย
เตะขาผ่ากลางวางฟอร์ม
เบิดหมัด แสนธนง
ศิลาชัย

ออกฤทธิ์
ซ้ายขวาแรงแซงทุกแชมป์

พ่อ

ชื่อนายวิเชษเสงประโคนอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ชนะ หกหก แพ้ ยี่สิบเก้า

ที่เวทีมวยไทยรัฐทีวีครับ

อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์

ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มวยคู่นี้ครับเคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้ง

ปี ห้าสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

น้ำเงินนี่เคยแพ้น็อกมายกที่สองนะครับ

จะ ล้างได้ไม่ได้แต่เราต้องมาดูนะครับ เออ
แต่เขาสูงกว่านะ รูป ร่างดีกว่าครับรูปร่าง ได้เปรียบ

ฝ่ายน้ำเงินนี่รูปร่างดีฝีมือดีแต่จิตใจเป็นรอง

ครับ มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่างครับ เออ
กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

เป็นกรรมการน้ำดีอีกคนในวงการนะครับ
มุมแดงมีพี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยอดีตนักมวยเก่าครับ
แชมป์ลุมพินีขึ้นมาถอดมงคลให้แสนธนงนะครับ
ยิ่งแก้ยิ่งพันนะครับไปแพ้คู่ปรับเก่า

ส่วนมุมน้ำเงินนะครับมีคุณพ่อขึ้นมาถอดมงคลให้นะครับ
เชอรี่แหมชื่อหวานนะชื่อเชอรี่เดี๋ยวดู

แม่เขาอยากมีลูกสาวก็เลยตั้งให้ว่าเชอรี่

สมัยก่อนอดีตก็มีเชอรี่ สวานิช แต่เป็นมวยฉลามดำเนี่ยดุครับดุเป็นมวยบู๊ทรหดเลยชื่อเล่นก็ชื่อเชอรี่นะครับ

แล้วตัวนี้จะดุไม่ดุนี่เดี๋ยวรอติดตามบนเวทีครับ
แต่แสนนงเองก่อนขึ้นชกก็บอกผมขีดเส้น
ยก อืม แต่เขาก็ไอ้มิสเตอร์จอมน็อกเอาท์เลยครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นมวยคู่นี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
ไปบนเวทีกางเกงสีน้ำเงินเชอรี่ดวงใจพ่อ
อย่าไปมองแข้งกางเกงสีแดงเขาล่ะ
แสนธนงต่อศิลาชัย
แสนธนงกางเกงสีแดงมาชกที่ยอดมวยไทยรัฐ

และนัดสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับเพชรสุพรรณไปนะครับ

ใครซ้อมดีไม่ดี ได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับได้ช่วง ซ้ายจัดจ้านนะครับเชอรี่ มีผลไหมสองปอนด์
หัวใจเสริมใยเหล็กขึ้นมาเนี่ยอาจจะสร้างความหนักใจให้กับทางด้านแสนธนงนะครับ
ต้องไปผ่าดูว่าหัวใจเสริมใยเหล็กหรือเปล่า
จอมน็อกเอาท์ของยอดมวยไทยรัฐนี่แหละครับการจัดมวยของโปรโมเตอร์ทรงชัยนะ
ออกมาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยเห็นว่าไอ้เจ้าแสนธนงเหนือกว่าใช่ไหม
ต่อน้ำหนักเข้าไปสองปอนด์เพื่อความเหมาะสม นี่แหละครับ ความเชื่อถือต่างๆแฟนมวยทั่วประเทศยอมรับ
ไทยรัฐนี่ ถ้าดูจากถ้าดูจากตัวแล้วปาดหัวนี่มันไม่น่าชกกันได้เลยนะพี่ปาก
แต่มวยไทยก็เป็นเรื่องของน้ำหนักเป็นหลักไง วันนี้ต้องลุ้นกันที่หัวใจครับ ถ้าเสริมใยเหล็กมาสู้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องได้นะครับไอ้เจ้าแสนธนง
ต้องดูใจพี่กับใจน้องเท่ากันหรือเปล่า

ซ้ายเนียนตาแต่ว่าจะเตะได้หรือเปล่า

โดนขาแฟบไหมเจาะยางจะแฟบหรือเปล่า
ถ้าจังหวะยืดแข้งฝีไม้ลายมือออกยาวแบบนี้

นี่ละซ้ายเนียนตาครับหนึ่งซ้ายออกไปแล้วนะครับ
ทำลายจังหวะแต่ดูแล้วแกนิ่งไม่ตกใจนะ
อย่าตกใจแล้วกันอย่าสะดุ้งแล้วกัน
ถ้าหันหลังมองพี่เลี้ยงเมื่อไหร่แล้วก็แม่

มาดูทรงแล้วนี่ ลักษณะ มีความมั่นใจนะ ทรงสวยอะนี่

ช่วงชกเสียเปรียบน้ำหนักเสียเปรียบ

ตรงนี้ต้องเอาวันทรงชัยมาสู้ครับ

การยอมรับให้ความเชื่อถือครับ
ถีบขวายันไปทีนะครับเชอรี่
โอ้โหโดนเข้าไปแล้ว

เริ่มจะดุแล้วนะครับแสนธนง

ป้องกันหมัดขวาของทางแสนธนงได้ดีเลย
มันอาวุธอันตรายทุกลูกนะไอ้เจ้าแสนธนง
จิ้มลำตัวโอ้โหเนี่ยต่อยเตะขวาต่อยขวาลูกคู่เลย วันนี้
ไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวนะมีแข้งขวามาเสริมสลับตลอดนะครับแสนธนง

จังหวะที่แสนธนงจะต่อยขวานี่ถ้าเชอรี่วางแข้งซ้ายมานี่เต็มก้านคอได้นะครับ

ตะขาเจาะยาง โดนฝ่ายน้ำเงิน
ครับเชอรี่นี่ถีบยัน

ฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบรูปร่าง ตอนที่เรียนไปมีดีคนละอย่าง

สามพัน บาทแด่ผู้ที่ชนะน็อกก็ หนึ่งหมื่น บาท

ไปเวทีครับยกที่สองอนันต์เมฆสวรรค์นะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง

แสนธนงต่อศิลาชัยน้ำเงินเชอรี่ดวงใจพ่อ
สูงยาวอนาคตนี่ยอดมวยเหมือนกันสูงยาวใหญ่ดี
ผมไปสัมภาษณ์มานะไอ้เจ้าแดงเนี่ย แสนธนง เป็นยัง ไงเป็น
ไม่อยากให้เสียเวลาเขาบอกต้องการเก็บไวเลย

มันจะได้ดั่งใจเขาคิดหรือเปล่านะครับ
มันจะโป้งเป็นบัญชีไหม อ่าดูเปหมอรอทำงานกันแล้วกัน คือใจยังไม่อยากครบยกนะพี่ป่ากางเกงสีแดงไม่อยากยืดเยื้อแล้ว เกี่ยวขาตลอด
นี่ มามาแล้ว มาแล้ว เอา เจอสวนขยับเน้นเลยเน้นเลยโอ้โหลูกนี้เป็นไงเต็มเต็มเข่าลอยโดนไหม เฉียวไปเฉียวไปเฉียวไป เข่าลอยเต็มปลาย
ยังขยับ เชอรี่วันนี้ชกแบบกล้ามากก็ไม่ดีนะ
ต้องกล้ากลัวไว้ก่อนหลบหมัดให้ดีระวังแข้งซ้าย
ไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ดครับซ้ายเนียนตาของเชอรี่
ซ้ายเตะใส่กาดเข้าไปแบบนี้ครับแน่นอนเลย
เตะจนใส่จนกาดล้าแล้วครับถ้ากาดหล่นมาขึ้นก้านคอได้ด้วย
แต่ถ้าหลุดมาก็เต็มหน้าแล้วครับ นับน็อกทุกวินาทีนะครับ

เจ้าเชอรี่มีความมั่นใจสูงนะครับ

มีเสียวทุกเม็ดทุกดอกครับอาวุธของแสงนงที่ออกไปนี่
ถ้าโดนนี่ป้องหลับเลยนะพี่ป่า

ต้องระวังด้วยนะครับแข้งซ้ายของเชอรี่
ทำความลำบากใจให้แสนธนงครับ

กาดล้าเลยอะ แต่ตอนนี้ยังไม่สะเทือนครับแสนธนงขยับขู่
ผ่านตลอดหรือเปล่า พยายามเจาะยาง แต่ไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ดครับแข้งซ้ายของเชอรี่

เจาะยางเตะขวาต่อยโคโต้

เตรียมมาเป็นอย่างดีครับเอาไว้ประเด็จศึก
หมัดขวาของทางแสนธนงเลย
ขวาตายซ้ายตกไม่ได้นะครับ สลบอะ
มีสิทธิ์หลับทันที

เชอรี่ นี่นะครับถือว่าเป็น
โอ้โหดูด่านสำคัญของทางด้านเชอรี่

มวยจะเก่งมวยจะดี จะขึ้นมาเป็นมวยเอกมันต้องผ่านอย่างนี้แหละครับ แม่ถ้ามี

ชกเดินก็หา เจาะเตะขาเจาะยางต่อยท้อง โอ้โหโดนทางด้านเชอรี่นี่หวดแข้งขวามา แม่มุมน้ำเงินนี่มีวางแผน
เกียรติประพัฒน์นะครับพี่เตี้ยร้อยเอ็ดนี่คอยแก้เกมแก้ทางมวยครับ
ส่วนพี่ขุนรองงามยิ่งแม่บอกว่าเชียร์อยู่หน้าตู้คอยลุ้นอยู่ครับ

ถึงเป้าทุกลูกเกงสีแดงนี่

แสนธนง รุ่นพี่หนักแรงครับ
เจาะยางต่อยหมัดต่อยหมัดเติ
เข่าลูกนี้โอ้โหดูจากรูป

อืมพยายามเจาะยางเข้ามาเรื่อยครับ

อ้าว นี่ไง เริ่มเคาะเข้าไป หมัด ขวา
เจอแข้งซ้าย ต้องสวมหมวก
กันหมัดให้ดี ก้านคอด้วยนะ ถอดหรือเปล่า
ถอดหรือเปล่าพยายามเน้นศอก
ศอก วันนี้มีแข้งมาสลับ

ตัดแม่ ตีรถ มา หมัด

ทันทีแน่นอน ถีบทำไม

อย่างนี้มีสิทธิ์ยุบได้นะครับ ซ้ายอีกแล้ว

ซ้ายนายกอีกคู่หนึ่ง โอ้โห

คาดเลยนะครับ เนี่ย ดู

จังหวะ ไม่มีบัง

หมัดหนึ่งสองอัปคัดงัดมา ยังไม่เข้าเป้ายังไม่เข้าเป้า
ตานี่ยังหลบหลีกได้ดีนะครับน้ำเงิน หนีบสวย

ไม่มีตกใจ ขยับ

เกมแบบนี้น้ำเงินเริ่มจะไม่ค่อยกลัวแล้วพี่ป่า

สืบเท้าให้ลึก
เข้าหยุดหยุดเข้าไม่จริงแข้งซ้าย ถ้าหยุดหยุด
เข้าเข้าเข้าเข้าออกออกแบบนี้กางเกงสีน้ำเงินชก ไปสบายสบายครับซ้าย
มาอีกแล้วเชอรี่ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ

ไม่ได้นะครับ เตะขวาลูก
เข้าเต็มเต็มเอาละครับ

ซ้ายวงในจับ

ไม่ใช่เข่าอาชีพนะครับ
ช้าของรองคู่เอกยกที่สามฝ่าย
แดงแสนทนงเดินเข้าหาเตะขา
เจาะยางต่อยหมัดโดนเชอรี่ คอยดัก

ตัวงามหลายดอก ครับไปพบ

โดนต่อยเข้าไป หัว

ต้องแลกเลยเตะซ้าย

แต่ถ้าเตะหลุดมาโดนหมัดขวาแสนนงนี่หล่นนับน็อกได้ด้วยนะครับ

นี่แหละครับยอดมวยไทยรัฐวันทรงชัยครับ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
สู้กันแต่ละคู่นี่สุดยอดครับเยี่ยมยอดทั้งคู่

นี่การวิเคราะห์คู่มวยต่างๆโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยครับ

ออกมาแล้วแม่แฟนมวยถึงไม่ผิดหวังแล้วครับนี่แหละครับ
แต่ละคู่แต่ละคู่ออกมาอาวุธสู้กันแบบเนียนตาครับ
น้ำเงินวันนี้มาอย่างเดียวเลยครับซ้ายยาวอย่างเดียวเลย
ไม่ให้เข้าใกล้เลยวันนี้ชกยิ่งมากยกก็ยิ่งมั่นใจด้วย
รู้สึกว่าจะสะสมแข้งซ้ายมากเหลือเกินนะครับแสนธนง

ติดบังครับติดลำตัวอย่างเดียวเลย
โอ้โห แหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้ พละกำลัง
ละกำลังยังดีอยู่นะครับเดินขยับ
ฮุกตามด้วยขวามาดูเอาดูว่ายังไง
ต้องใช้ความพยายามมากเลยนะครับไฟล์นี้
ซ้ายผ่านตลอดซ้ายไฟเขียวเลยนะครับ
สายยาวอย่างเดียวด้วย มีขู่อีกต่างหาก
ซ้ายอันตราย ต่อยเริ่มจะต่อยลำบากแล้วนะครับ
ต่อยแล้วไม่สุดหมัดแล้วไม่มีแรงส่งจากหัวไหล่เลยตอนนี้
ไม่เข้าเป้าแต่แข้งซ้ายมันเข้าทุกเม็ดนี่ตรงนี้เป็นปัญหาสำหรับแสนธนง
แข้งแรกหมัดครับโดนถีบยันเข้าไปอีก
แม่สืบยังลึกไม่พอไงพอลึกไม่พอจังหวะหมัดมันต่อยแล้วมันไม่ได้
ซ้ายเนียนตาฮุกมาแต่ฮุกซ้ายก็หวัดเสียวนะครับ
ออกมาตะลำโอ้โหดูครับ
รับแข้งซ้ายไปจนตัวเอียงเลยเดี๋ยวเดินตัวเอียงกับโคราชอะ
วยหมัดนี่เปี้ยงเดียวนี่เข้าจุดโฟกัสจะมีสิทธิ์นับน็อกได้ทันทีนะครับ
อะไรก็เกิดโอ้โหดักแทงซ้ายลูกนี้
เป็นพ่อบุญรับไปเลยนะครับแสนธนง

อกรับทุกเม็ดในช่วงสามสิบวินาทีในยกที่สี่ใกล้จบ
ถีบงานแม่ไม่โดน
พยายามจะจับจังหวะหมัดแล้วนะครับแม่ยังมันยังไม่เข้าโฟกัสสักที
สาม สี่ ต้องเดินต่อครับแสนทนง
ยิ่งชกยิ่งมั่นใจเลยเชอรี่
โดนแค่สั่นครับไม่ถึงกับน็อก
เริ่มโชว์สเต็ปแล้วหมดยกที่สี่
มวยรองคู่เอกเนี่ยผ่านมาสี่ยกครับ
ฝ่ายแดงแสนอนงนี่เสียเปรียบรูปร่างเดินเข้าหา

ดักเสียบเข่าโอ้โห เข้า

วันนี้เขาพกพาหัวใจมา ครับ
ไม่เอาหัวใจมาก็นอนไปแล้ว
ยกสุดท้ายครับดูพร้อมกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
วันนี้มีเงินอัดฉีดเป็นรางวัลพิเศษอีก ห้าหมื่น บาทด้วย

หนึ่ง สอง สาม สี่นี่เดินเข้าไปชนแข้งซ้ายอย่างเดียว

ต้องดูในสามนาทีสุดท้ายยกที่ห้าแล้วเชอรี่ว่าไง
คุณอนุมัตินะมวยแบบนี้นะบางครั้งประกบออกมานี่
แฟนมวยที่ตามบอกเพจเซียน มวยขายใหญ่บางคนขายเบอร์นะน้อง
ขายเลยวันนี้เจ้าเชอรี่มีงานแน่นอนไล่ต่อไล่จิ้มเลย
ราคาเรทต่าง ที่ไหนได้
แต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วเมื่อสถานการณ์แบบนี้ก็เรียกว่าเสียหายครับ
หมายถึงนักมวยนี่เสียหายแล้วรับเละเลย

แต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับต้องระวังนะ
สะดุดเลยครับ เรียบร้อย ไปเสียจังหวะอะไร แสนธนง อ้าวดูครับ
เด็กก็มีความมั่นใจผมไม่มีอะไรผมสู้เต็มที่
แต่สถานการณ์ก่อนชกนี่มันข่าวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ไม่ได้
ถ้ากล่าวว่าขึ้นมายังไงวันนี้หนึ่งสองทิ้งตัวแน่นอน
ตัวไหนที่มีข่าวไม่ดีนี่โปรโมเตอร์ทรงชัยนี่จะดูแลให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยตลอด
ตรงไหนไม่ดีตรงนู้นไม่ดีเอามาเข้ามาสอบในห้องเป็นยังไงไอ้หนู
มองสีหน้านักมวยจับทางดู
อดีตเลยนะสมัยอยู่ที่เวทีมวยลุมพินีพระรามสี่มาแล้ว
เนี่ยความเชื่อถือตรงนี้ถึงสูงมาก
คือได้ใจแฟนมวยว่าอย่างนั้นเถอะไม่ต้องสืบเลยนะโปรโมเตอร์ทรงชัยดูให้เอง
มาถึงตรงนี้แล้วนี่ เกมทุกอย่างแทบจะสารภาพนะครับ

ก็รับไปเยอะด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่โดนแข้งซ้ายเข้าไปเยอะจริงๆ
แล้ววันนี้หมัดขวาทำอะไรไม่ได้ครับพอจะง้างหมัดขวาก็โดนแข้งซ้ายเชอรี่ก่อนทุกที
แล้วหมัดกับหมัดกับแข้งแข้งมันถึงก่อนอยู่แล้วมันอาวุธยาว
เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับคุณผู้ชม

ไฟล์ที่แล้วนี่สะดุดนิดนึงครับแพ้เพชรสุพรรณ

นี่คือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

บางท่านบางคนที่มีความรู้ในเรื่องมวยบอกว่า

ไม่ได้แอ้มไม่ได้ติดตัวเชอรี่เลย

เป็นพ่อบุญรับไปเลยนะครับวันนี้แสนธนง
เชอรี่ก็วันนี้ชกได้ดีมากนะครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ